พี่กู้ภัยเนี่ยเขาทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างจริง
อย่างที่จังหวัดชนบุรีก็ต้องพึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยอีกแล้ว
เพราะว่าที่นั่นชาวบ้านนะครับเขาได้ยินเสียงโหยหวน
ให้ช่วยช่วยเอาเอาเอาช่วยหน่อยเอา
ทำไมต้องร้องแบบนั้นเกิดอะไรขึ้น
เอาเดี๋ยวผมพาไปดูแหวกโพรงย่าบริเวณนี้นะครับ
แถวอำเภอพนัฐนิคมจังหวัดชนบุรีคือเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเนี่ยฮะ
เป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียงนะครับ
เขาก็มากันที่บริเวณตรงนี้เรียกได้ว่าเจ้าหน้าที่กู้ภัยออกตัวล้อฟรีกันเลย
มาเจอกับต้นเสียงต้นเสียงที่โหยหวน
ขอความช่วยเหลืออย่างที่ผมทำเสียงให้ได้ฟังกันไปเอาเอาช่วยด้วย น้องหมาครับ น้องหมาฮะติดอยู่ในโพรงหญ้าออกไม่ได้ครับ เป็นยังไงนะคะ อืม จ้า
มันซนแน่ๆเลยคือมันลักษณะเหมือนกระโดดเข้าไปเล่นอยู่ในพงหญ้าหรือจะไปหาอะไรสักอย่างแล้วเหมือนขามันติดแล้วพงหญ้าตรงนั้นมันมันรกจริง มัน จริงจริง
คือลักษณะเนี่ยเขาคาดการณ์ว่าเจ้าหมาตัวนี้น่าจะติดอยู่ในนั้นนานพอสมควร
เรี่ยวแรงมันก็เลยหมดดิ้นออกมาไม่ได้
เหมือนตอนนางเอกถูกแบบลักพาตัวแล้วพระเอกไปช่วย
ขอบคุณครับ เอา ไอ้หมาตัวนี้นะก็ได้รับการปฐมพยาบาลนะครับ อืม น่า เอ็นดูจัง เลยอะ
ยาดมยาลมยาหม่องอะไรมันก็มาจัดการให้แหละ

ยังสโหลสเลอยู่นะ เริ่มดีขึ้น

ไม่ว่าจะชีวิตไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นสิงสารสัตว

ปรบมือให้พี่กู้ภัยหน่อยวันนี้ทำงานหนักนะจับทุกอย่างเลย
งูตัวเงินตัวทองช่วยน้องหม่งน้องหมา
โอ้โหน่ารักจริงคุณพี่ทำได้ทุกอย่างเลยจริงนะคะ